มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้โรงศพกระจายแต่จะมีศพอยู่ในโรงหรือไม่
ต้องดูค่ะคิดดูสิคุณโลงตกไปอยู่ในคลอง
รถกระบะก็ไปอยู่ในคลองเหมือนกันกระบะสองคันค่ะ
คันหนึ่งมีโรงศพใช่ไหมอีกคันหนึ่งสวนเลนมา
แล้วฝั่งที่สวนเลนมามันเกิดอะไรขึ้น
เขาหลับเขาดูโทรศัพท์หรืออะไรลองดูหน่อยค่ะ
บางคนบอกว่าดู ไม่ทันเลยอะคุณ ผู้ชม ครับเออนี่นี่
เป็นจังหวะนี้พอมีลูกศรแล้วเดี๋ยวดูนะคะ
ลูกศรเป็นกระบะที่เขาสวนเลนมาแล้วล้ำเลนมาฝั่งนี้

ใช่ไหมก้มดูโทรศัพท์หรือเปล่าหรือหลับในหรือเปล่า
ดูสิคะมาขนาดนี้แล้วอะแล้วตอนทำภาพช้าถึงเห็นไง

ครับแล้วภาพที่มันแบบวืดมองไม่เห็นนี่คืออะไรอะ
พุ่งลงข้างทางไปแล้วค่ะสุดท้ายทั้งรถกระบะทั้งโรงศพนี่
อยู่ในสภาพเนี้ย แล้วศพในโรงอะศพในโรงเป็นยังไงบ้างอะ ครับ
คุณผู้ชมโลงนี้เป็นโลงเปล่า ไม่มีศพอยู่ข้างในค่ะ
แต่ว่ารถคันนี้เขาขนทั้งโลงเปล่าทั้งอุปกรณ์ที่จะใช้ในพิธีชาปนกิจเนี่ย
ขนมาไงแล้วปรากฏมาเกิดอุบัติเหตุกับรถกระบะอีกคันนึง
คนขับรถกระบะคันที่มีโลงมาด้วยเนี่ยนะคะเขาปลอดภัย
ส่วนกระบะคู่กรณีไม่รู้ไม่รู้ได้ไงอะ
ก็เขาไปแล้วอะไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ
จุดตรงนี้คือถนนวัดครูงิ้วรายที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญของจังหวัดอ่างทองค่ะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เป็นเจ้าของรถที่เป็นกระบะบรรทุกลงศพเนี่ยนะคะ
พี่ประชาวุฒิ จริงเป็นกระบะสองคันนะเราเขียนเราเขียนผิดไปอัน
อันนั้นบอกรถเก่งไม่ใช่นะกระบะทั้งสองคันนะครับ ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ย
คือเขาบอกว่าลูกจ้างขับรถกระบะบรรทุกลงศพเปล่า
แล้วมีอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในพิธีศพใช่ไหมจะไปส่งลูกค้าที่วัดงิ้วราย
พอมาถึงตรงนี้กระบะอีกฝั่งนึงน่ะเขาข้ามเลนเขากินเลน
เขาสวนมาแล้วมาเร็วด้วยอะรถกระบะคันที่บรรทุกลงก็หักหลบค่ะ
นี่ขนาดหักหลบแล้วนะยังโดนเฉียวจนตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
พอหักหลบแล้วมันบังคับไม่อยู่แล้วอะ อืม อืมแล้วนี่ดูจากสภาพรถเขาบอกว่า
ต้องซ่อมอะคงเสียเงินประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาทแต่ไอ้โรงเปล่า
อุปกรณ์ต่างนี่ก็อีกหมื่นห้า รวมแล้วก็ห้าหมื่นห้านะคะ
แล้วดูตัวพี่เขาดิอยู่ในน้ำเหมือนกัน
คนลงไปช่วยก็ต้องช่วยในน้ำนะฮะ แต่ยังโชคดีไง
พี่เขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักอะนะคะทีนี้ก็เลยไปแจ้งความไว้
จะให้กระบะคันคู่กรณีมารับผิดชอบค่าเสียหายหน่อย
ไม่อยากให้เป็นคดีความแล้วเราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะ
เผื่อใครอยากรู้อะเลขทะเบียนรถ เออ
ทะเบียนรถกระบะคันนี้ คันที่บรรทุกโลงศพเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ศูนย์แปดสามสอง นะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ให้ตำรวจตามกระบะอีกคันนึงที่กินเลนเข้ามา
ให้มารับผิดชอบด้วยนะคะ นี่ยังขาดอีกเลขนะ
เลขฝาโลง นะฮะ อ๋อว่าเลขอะไรใช่ไหม
แต่ว่ารอดปลอดภัยนะครับแต่ก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายนะครับ